คุณผู้ชมคะทำเอาเหล่าโซเชียลเนี่ยต้องกดฟังแล้ว

สำหรับยอดทำบุญกระถิ่นนะคะของพี่นางสิริพร
ที่วัดบ้านดอนกรอยจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งพี่นางเองเนี่ยก็ได้กระซิบบอกยอดทำบุญทั้งหมด
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันชัดไปด้วยกันค่ะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสองบาท สามสอง
ได้ยินกันชัดเจนนะคะคุณผู้ชมค่ะย้ำให้ฟังกันอีกรอบเพื่อเหล่านักเสี่ยงโชคฟังไม่ทันนะคะ

ทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ซึ่งได้ยินแว่วๆว่าเลขเนี่ยตรงกับรถแห่อีกด้วยนะ
หลายคนพอได้ยินแบบนี้แล้วก็นะนำไปตีเป็นตัวเลขกันไปนะคะ
นอกจากนี้ค่ะภายในงานเนี่ยพี่นางยังได้โปรยทานและแจกให้กับพี่น้องที่เดินทางมาร่วมทำบุญภายในวัดอีกด้วย
คือมีเวลาเมื่อไหร่พี่นางก็จะไปทำบุญตลอดและอีกหนึ่งสิ่งก็คือที่หลายคนตาม
เพราะพี่นางเนี่ยถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก นะ ซื้อรถก็ถูกเงี้ย ถูก ต้องแล้วเรื่องของแบบว่า เลขกฐิน
ยอดเงินน่ะ ตามอะไรคะคุณตามอะไรคะ ตามไปทำบุญ ยิ่งต้องตามใหญ่เลยนะคะ ตาม
เขาเรียกว่าทำบุญต่อบุญสร้างบุญต่อบุญ

แต่ยังไงก็อนุโมทนาบุญกับพี่นางด้วยนะจ๊ะ